อะไรอะ โอ้ยร้องถูก บันเทิงร้องช่วยด้วยค่ะ มีเรื่องเมาอะ

ข่าวแรกเป็นเรื่องราวที่เขาเมาส์มอยผ่านพี่แจ๊กกะรีนมา

เป็นนางเอกนะคะที่พี่แจ๊กรีนสนิทมากนะคะ
ก็เมื่อก่อนเคยอยู่ทางวิกลาดพร้าว
ตอนนี้นะคะก็มาเป็นฟรีแลนซ์แล้วก็เล่นละครค่ะทางวิกอโศก
แต่ปรากฏว่าไปเล่นละครยังไงรู้ไหมคะ

ผู้ชายที่ว่านี่เป็นตัวประกอบเป็นเอ็กซ์ต้าเป็นตัวร้าย
ก่อนเป็นพระเอกดังแล้วก็ข่าวคราวเยอะมากแน่นมากนะคะ
เลือกภาพผมซอยสั้นนี้นะคะ
ฉันก็หวั่นใจซะละเกินนะคะ
ซึ่งพระเอกคนนี้ค่ะมีดีกรีเป็นถึงพระเอกอยู่นะคะ
ไม่รู้อินนอกจอหรืออะไรจีบเก่งส่งไลน์เก่ง
ตอนแรกน้องนางเอกคนนี้นะคะ
ก็คิดว่าโอ้โหพี่น้องไม่เป็นไรเล่นละครด้วย

แอดลง add ไลน์ไปแต่พักหลังเริ่มถี่แล้ว
จะถี่แต่จะบอกเลยว่าน้องนางเอกคนนี้
ก็รู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคุณว่าน้องเขาก็ไม่โสด
ฉันใบ้เลยล่าสุดอยู่ประเทศคิวบาร์ค่ะ
แต่ว่าพ่อพระเอกคนนี้ก็ไม่สนใช่ไหมคะ
ขยันหยอดนะคะที่บ้านขายขนมครกหรือเปล่า

ล่าสุดเห็นว่าเผ็ดแซ่บเวอร์ตรงที่น้องนางเอกคนนี้
ขอตัดสินใจหอบหวานใจไปทำงานที่กองด้วยซะเลย
เอาให้มันรู้ชัดว่าดิฉันมีแฟนแล้วค่ะคุณพี่ขา
ค่ะนะคะซึ่งจะบอกว่าหวานใจของนางเอกคนนี้นะคะ
เมื่อก่อนเคยเป็นนักร้องนำวงวงหนึ่ง

ว่าก็มีแบบข่าวเกี่ยวกับเรื่องไปขาย

นางก็ยังแบบทำธุรกิจอยู่แล้วก็มาเจอกับนางเอกคนนี้

แฟนเขาก็กล้าเบอร์แรงอยู่เหมือนกันนะพี่แจ๊ค
ไปกระซิบคุณพระเอกจอมเจ้าชู้คนนี้เลย
บอกว่ารบกวนอยู่ห่างแฟนผมหน่อยครับพี่

ไม่บอกก็รู้ว่านอกจอเนี่ย

อยากจะรู้นะคะว่าพระเอกคนนั้นที่จีบด่าคือใคร
หรือว่านางเอกคนนั้นนะคะที่แบบว่าไปเที่ยวคิวบาร์อยู่ตอนนี้นะคะ

หรือว่าไปเตาะกันต่อในเพจบันเทิงไทยรัฐก็ได้นะคะ

เขาส่งเรื่องราวมาบอกกับพี่แจ๊กกะรีนโดยตรงเลยนะคะ
ก็เลยอยากบอกพระเอกคนนั้นว่ามาต้อพี่แจ๊กกะลีนก็ได้นะคะ